คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสักเกือบเกือบเที่ยงฮะ
เกิดไฟไหม้โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์สำหรับร้านเสริมสวย
โอ้โหไฟไหม้เยอะทีเดียวนะครับที่สมุทรสาครฮะ
ต้องระดมรถน้ำดับเพลิงเนี่ยนะครับโอ้โหดูสิครับเยอะไม่เยอะ
มองจากไกลก็รู้ว่าหลังคานั้นมันซุดลงมาแล้ว ค่ะ
รถน้ำยี่สิบกว่าคันนะครับต้องไปที่เกิดเหตุ
สิบเอ็ดโมงครึ่งได้ครับรถดับเพลิงนะครับ
จากทั้งอบตพันท้ายนรสิงห์และพื้นที่ใกล้เคียงกว่ายี่สิบคัน
ระงับเหตุไฟไหม้ครับที่บริษัทโชคเจริญ
ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ
เป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์สำหรับร้านเสริมสวย
เนื้อที่ต้องหกไร่นะฮะ ต้นเพลิงเนี่ยมาจากชั้นบนสุดเลย
ของอาคารนะฮะห้าชั้นนะครับไฟไหม้นะครับ
อย่างรุนแรงเลยหลังคาด้านบนยุบตัวลงมา
แต่ไฟเนี่ยไม่ได้ลุกลามไปชั้นอื่นนะครับแล้วก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะครับจึงจะควบคุมไฟให้สงบลงได้
นายวิศนุสาธานีอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเป็นรปภของโรงงานเล่าบอกว่า
ตอนผมทำงานอยู่นะผมดูแลเรื่องรถเข้าออกของบริษัทอยู่เนี่ย
มองขึ้นไปชั้นบนฮะเห็นไฟมันลุกมาจากมุมด้านขวาสุดของชั้นห้า
ก็เลยแจ้งพนักงานของโรงงานที่ทำงานอยู่กว่าหนึ่งร้อยคน
อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามบอกว่าอพยพลงมาก่อนเพื่อความปลอดภัย
แต่ไฟมันไหม้เร็วมากครับประกอบกับเป็นอาคารสูงคือ
ทางตัวโรงงานเนี่ยไม่มีขีดความสามารถในการที่จะดับไฟแบบนี้
อันนี้คือต้องใช้รถกระเช้านะฮะเข้ามาดับไฟโอ้ขึ้นมาสูงทีเดียว
นางนภานาคะเลิศกระวีอายุห้าสิบแปดปีท่านเป็นเจ้าของโรงงานนะครับ
ก็เล่าบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นชั้นสำหรับเก็บสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้ว
รอการจัดส่งให้กับลูกค้าส่วนสาเหตุเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้เลย
ว่าเกิดจากอะไรนะครับตำรวจก็อยู่ระหว่างประสานเจ้าหน้าที่
กองพิสูจน์หลักฐานนะครับให้เข้ามาตรวจสอบ
หาสาเหตุที่แท้จริงถ้าจะถามถึงมูลค่าความเสียหายตอนนี้
ยังประเมินอยู่นะฮะยังมึนตืบอยู่ยังประเมินไม่ได้ฮะ